พ่อค้าออนไลน์อยู่คนหนึ่งครับที่เป็นข่าวอยู่ในช่วงนี้
เขาขายพวกกล้อง ค่ะ นะทีนี้ก็มีหนุ่มคนหนึ่งที่เขาทำงานด้านนี้เขาก็ติดต่อไป
ว่ากล้องของพี่ตัวนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไงพอทำท่าจะไม่ซื้อแน่
พ่อค้าออนไลน์คนนี้เอาปืนโชว์เลย ขู่เลย ก็ไม่รู้ว่าเป้าประสงค์อะไรอะ ขู่เลย
แต่ว่าด้วยการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วเท่าที่มองได้เนี่ยก็ลักษณะเหมือนจะสื่อให้เห็นว่า
นี่เขาทำงานปปศนะ ปราบรามยาเสพติดอะไรพวกนี้
อยู่ในพื้นที่ภาคสี่จังหวัดขอนแก่นภาคสี่นี่ทางอีสานนะครับ
ปปศขอนแก่นเอาปืนมาขู่น้องในทีมเหตุผลเพราะถามราคากล้องแล้วไม่ซื้อ
เราควรทำไงดี แล้วก็มีภาพที่เป็นข้อความการพูดคุยระหว่าง
ผู้ซื้อกับผู้ขายในแชทข้อความ ทั้งการต่อว่าการโชว์ภาพปืนข่มขู่
บอกว่าจะยิง ตรวจสอบแล้วพบว่าคนที่ขายกล้องเนี่ยเป็นผู้ชาย
ลักษณะชอบโพสต์ภาพคู่กับปืนทั้งปืนสั้นปืนยาวแล้วก็ยังถ่ายภาพ
คู่กับระเบิดก็มีนะระเบิดน้อยหนาบางภาพก็เหมือนกับพยายามถ่ายให้คนเห็นชุด
เพื่อทำให้เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ปปศนี่ฮะ
ปราบปรามยาเสพติดนะ ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังเจ้าของ เฟซบุ๊ก นะครับ
ถ่ายภาพงานแต่งงานอะไรพวกนี้นะครับ
บอกว่าเขาขายกล้องที่ใช้ฟิล์มตั้งราคาพร้อมกับรายละเอียดของกล้องเอาไว้
ใช้การได้สองตัวในราคาหนึ่งพันบาทสองตัวพันบาท
โหอ่าถูกนะใช่รุ่นน้องของคุณที่โพสต์เนี่ย
คุณนนทวัฒน์เนี่ยที่ชื่อว่าเอ็มเนี่ยเขาก็ทักแชทไปถามรายละเอียด
ถามราคาถามคุณภาพกล้อง ผู้ขายก็ยืนยันว่ามีของจริงนะ
ขายราคาพันเดียวจริงพอถามว่าแล้วกล้องยังใช้งานได้ไหมครับ
คนขายบอกว่าใช้ไม่ได้ ต้องเอาไปซ่อมก่อน ก็มันพันหนึ่งไง มันพันหนึ่งไง
ต้องไปซ่อมก่อนเอ็มก็เลยบอกว่าอ่างั้นผมขอผ่านครับพี่
จากนั้นฮะผู้ขายคนนี้ก็พูดลักษณะคมคู่ส่งรูปถือปืนมาให้ดู
ทาง เอ็มเขาก็ไม่ตอบโต้นะแล้วก็เอาข้อความในแชทเนี่ย
มาให้ทางคุณนนทวัฒน์เขาอ่าน แล้วก็พูดคุยกันว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ตกลง
เขาจะมีตัวตนจริงไหมภาพแต่งชุดข้าราชการลักษณะเหมือนปปศ.
ถือระเบิดถือปืนเนี่ยใส่เสื้อปปศเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ปปศจริงไหม
เป็นใคร หรือยังไงกันแน่ทำไมถึงมาข่มขู่กันแบบนี้
ใส่เสื้อของประสอบคอร์แกนภาค๔
ไปดูในเฟซดูในอะไรอะใส่เสื้อของกปไออะไรนะป.
ปสขอนแก่นภาคสี่ปปสภาคสี่

ผมว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ก็ไม่ควรทำกริยาหรือว่าคำพูดที่ไม่เหมาะสม
ข่มขู่ประชาชนอะไรประมาณนี้

ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบ
พบว่าคนขายกล้องคนนี้เนี่ยนะ
เป็นพนักงานขับรถในสำนักงานปปศภาคสี่ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติดหรือปปส.
ทางเลขาธิการปปศนายนิยมเติมศรีศุกร์
เป็นลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์
สังกัดสำนักงานปปศภาคสี่
ดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่คนนี้
ลูกจ้างประจำที่เป็นพนักงานขับรถคนนี้
เข้าข่ายเป็นการกระทำความผิด

เกียรติศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ราชการของตน
ตอนนี้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้ว
ส่วนกรณีที่มีการสวมเครื่องแบบ
เจ้าพนักงานปปสโดยไม่มีสิทธิ์สวมเครื่องแบบเนี่ยนะคะ
โดยมีเจตนาให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีสิทธิ์
ก็เป็นความผิดตามกฎหมายอาญานะคะ
ปปศก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่คนขับรถคนนี้ค่ะวันนี้ก็ไม่ไปทำงาน
ตั้งแต่เช้าก็ไม่ไปติดต่อก็ไม่ได้
ก็อยู่ระหว่างการตามตัวมาสอบถามข้อเท็จจริง
ปปศก็เลยบอกว่าถ้าใครเห็น
มีคนแสดงพฤติกรรมว่าเอออ้างตัวเป็นปปศ.
เป็นอะไรแบบนี้ตรวจสอบได้ก็แจ้งไปได้

เพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่จริงบางทีเขาก็เขาไม่มาอ้างอย่างนี้หรอก
ใช่ไหมอันนี้เป็นลูกจ้างพนักงานขับรถใช่ไหม
ก็ต้องรอดูว่าเจ้าตัวจะชี้แจงว่ายังไง